อีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เนี่ย
คนที่เป็นพ่อของเด็กหญิงอายุสิบสองปีนะฮะซึ่งอยู่ที่สระบุรี
เขาออกมาโพสต์เรื่องราวโพสต์คลิปด้วยตัวเอง ค่ะ
คือสงสารลูกที่ถูกผู้ชายห้าคนฉุดไปรุมโทรมข่มขืน อืม
นะครับแค้นเจ็บใจหลายสิ่งหลายอย่างและ
เกรงว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมด้านคดีความ ค่ะ
เพราะไปแจ้งความตำรวจบอกว่าก็ปล่อยตัวทั้งห้าคนไปแล้ว
เพราะว่าเป็นเยาวชนอยู่ยังเด็กอยู่สงสาร
เนี่ยปล่อยตัวไปแล้ว สงสารแต่มันก่อเหตุอย่างนี้นะครับ
แล้วพ่อเขาเผยคลิปเองเลยบอกว่าตอนที่เรียกผมไปเจรจา
ผมไม่ได้ยอมความมีอบตคนนึงมาทำตัวเป็นเขาเป็นญาติ
เป็นหนึ่งในห้าคนเนี่ยเป็นญาติของหนึ่งในห้าคนเนี่ย
ทำตัวเป็นเหมือนสารเตี้ยเจรจากลายเกลี่ยเอาอย่างนี้นะ
จ่ายเงินเท่านู้นเท่านี้น้องผู้หญิง ไปกับเขาไหมล่ะ
มีใครสำเร็จความไคร้ไหมถ้าไม่สำเร็จก็ถือว่ายังข่มขืนไม่เสร็จ
อะไรอย่างนี้คือแบบ เหมือนกับไปโยนให้น้องผู้หญิงว่า
ก็น้องผู้หญิงยินยอมเองหนีไปกับเขาเองอะไรแบบนี้อีกอะ
ผู้ที่เป็นพ่อนะครับเขาได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กเอาไว้นะครับ
โดยระบุว่าอยากเตือนภัยชาวสระบุรีบ้านเราอยู่ยากแล้ว
เล่าเหตุการณ์ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นกับลูกสาวของเขา
มีวัยรุ่นห้าคนฉุดไปรุมโทรมข่มขืน เบื้องต้นรู้มาว่าลูกสาวเดินอยู่ข้างถนน
แล้วถูกฉุดเข้าไปในร้านขายของยี่สิบทุกอย่าง แล้วก็ถูกกระทำชำราวนะ
พ่อเนี่ยเขาโพสต์คลิปเอาไว้สองช่วงสองเหตุการณ์นะช่วงแรกบอกว่าเกิดขึ้นตอนห้าทุ่ม
วันที่สิบหกธันวาคมตอนนั้นเขาอยู่ที่กรทม.
มีเพื่อนโทรมาบอกว่าลูกสาวของเขาเนี่ยถูกข่มขืน จับตัวเด็กที่ทำได้หมดแล้วห้าคน
กำลังเคลียร์กับพ่อแม่ของเด็กอยู่ โดยหนึ่งในนั้นมีผู้ชายคนหนึ่งเป็นญาติของเด็กทั้งห้า
อ้างว่าเป็นอบต บอกว่าเดี๋ยวจะให้เงินชดใช้ ทีแรกบอกจะให้สามหมื่น
คุยไปคุยมาต่อรองเหลือหนึ่งหมื่นแต่เขาบอกเพื่อนเขาไปเลยตอนนั้นว่าไม่เอา
จะแจ้งความไม่รับเงินอะไรทั้งสิ้นขอดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
หลังจากนั้นเขาก็ไปถึงตอนตีสองพ่อไปถึงสระบุรีตอนตีสอง
เจอเด็กผู้ชายห้าคนนั่งเรียงกันอยู่บนโต๊ะหินอ่อนถึงขั้นควบคุมอารมณ์ไม่ได้
ก็เลยเตะเด็กคนหนึ่งสลบไปพ่อเขายอมรับเลยนะ
เขาบอกเขาพร้อมถูกดำเนินคดีข้อหาทำร้ายร่างกายนะ ก็มารุมโทรมมาข่มขืนลูกสาวเขาอะ
เขาเตะเด็กคนหนึ่งสลบไปเลยอีกคนคิ้วแตกพ่อของเด็กคนหนึ่งก็โดนตบหน้าไปทีนึง
ข้อหาไม่สั่งสอนลูกคนที่อ้างตัวเป็นอบตมาทำตัวเป็นเจรจากลายเกลี่ย
พ่อเขาบอกว่าโดนกระทืบไปชุดหนึ่งแล้วก็พาตัวไปโรงพักกัน
ลูกสาวเขาก็พาไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสระบุรีซึ่งแพทย์บอกว่าหนักมาก
หลังจากนั้นพอพาไปแจ้งความนะ ตำรวจ บอกว่าพ่อกับแม่ที่โดน
พ่อของเด็กผู้หญิงทำร้ายเนี่ยแจ้งความกลับในข้อหาทำร้ายร่างกาย
เขาบอกไม่เป็นไรผมก็ยอมอยู่แล้ว ผมก็ยอมถูก ข้อหาทำร้ายร่างกาย
แต่ตำรวจล่าสุดกลับโทรมาบอกว่า เป็นห่วงอนาคตของเด็กผู้ชายทั้งห้าคน
ไม่ต้องเอาเรื่องไหมเดี๋ยวยังไงตอนนี้ต้องปล่อยตัวไปก่อนนะ
เพราะว่าเป็นเด็กเป็นเยาวชน เขาก็เลยเอาอย่างนี้จะเป็นได้รับความเป็นธรรมยังไง
เดี๋ยวดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงที่พ่อของเด็กหญิงที่ถูกรุมโทรมข่มขืน
เขาทนไม่ไหวตอนเจอหน้าไอ้ห้าคนนี้หน่อยนะฮะ

ญาติของหนึ่งในห้าคนนี้

เรียกเด็กผู้หญิงมาพูดต่อหน้าในคลิปพูดบอกว่า
น้องบอกมาตรงนะว่าโดนทำอะไรบ้าง

จากนั้นยังพูดอีกว่าเดี๋ยวมาคุยกันว่าจะเอายังไง
เพราะว่าเด็กมันก็มั่วเหมือนกัน
ฝั่งเด็กผู้หญิงเขาก็โต้แย้งไงบอกว่าเด็กลูกสาวเขาไม่ได้มั่วนะ
เขาถูกฉุดไป เนี่ยเขาถึงทนไม่ไหวไงนะ ค่ะ
วันนี้ครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณภูริพัฒน์บุญนิน
เดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีเพื่อไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
ไปคุยกับเจ้าของโพสต์ที่เป็นพ่อของเด็กหญิงอายุสิบสองปีผู้เสียหาย
เขาเล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุคือวันที่สิบห้าธันวาคม
แต่ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟังวันที่สิบหกธันวาคมเพราะตอนแรก ลูกอับอาย
แต่ต่อมาลูกสาวรู้สึกปวดที่อวัยวะภายใน เรื่องราวมันก็เลยแดงขึ้นมาต้องบอกแม่
แล้ววันที่เขารู้เรื่องเป็นวันที่มีการนัดเคลียร์เจรจากันกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ซึ่งเขาอยู่ที่กรุงเทพแต่เขาก็บอกว่าไม่ต้องเคลียร์
เขาจะแจ้งความเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
รายละเอียดที่ลูกถูกกระทำเขาไม่อยากรับรู้
เขาเครียดและเสียใจมากไม่อยากรับฟัง
แต่พอไปถึงที่เนี่ยเห็นหน้าห้าคนนั้นเนี่ยที่ทำกับลูกสาวเขายอมรับว่า ทนไม่ไหวจริงๆ ผมรู้อีกทีก็คือเกิดก็คือเอาตัวไอ้พวกเด็กพวกนั้นมาแล้ว
ห้าคน มาไว้ ตรงนั้นแล้วใช่ครับ มีพ่อมงพ่อแม่มาเคลียร์กันเรื่องงงเรื่องเงิน แล้วเขาก็โทรทางลูกสาวก็โทรมาว่าตอนนี้เขาเคลียร์กันอยู่ ผมพอผมรู้เรื่องปุ๊บรู้ว่าเคลียร์ผมก็บอกเลยว่าไม่ต้องเคลียร์ เออใช่ให้ แจ้งตำรวจเลยให้ให้เรียกตำรวจเลยเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลย มาเคลียร์กันอืมอืม จะไปเคลียร์ทำไมอย่างนี้ใช่ ไหม
ผมไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรแล้วผมผมเห็นผมก็เตะเตะเลย

ผมก็เตะไปครับคิดว่าแตะตาบวมที่ผมโพสต์ไปว่าของตาบวม

พ่อของเด็กผู้หญิงบอกนะครับว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอ้างตัวเป็นอบต.
มาทำหน้าที่เป็นคนกลางในการเจรจากลายเกลี่ยให้ยอมความ
แล้วก็เรียกลูกสาวของเขาไปซักถาม
เขาอยากถามว่ามาทำแบบนี้ได้ยังไง
มาบอกว่าจะให้เงินหนึ่งหมื่นบาทให้รับไปซะ
เขายืนยันว่าเขาไม่รับเงินต้องการดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ซึ่งจนถึงขณะนี้นะฮะกลุ่มผู้ก่อเหตุที่เป็นเด็กเยาวชนชายทั้งห้าคนเนี่ย
พ่อของเด็กหญิงเขาบอกว่าดูท่าทางแล้วก็ไม่ได้รู้สึกสลดใจ
เสียใจกับสิ่งที่ทำกับลูกสาวเขาเลย
นำซ้ำยังมีตำรวจโทรมาหาเขาบอกว่าตอนนี้ได้ปล่อยตัวเด็กทั้งห้าคนไปแล้วนะครับ
เพราะว่า สงสารเนื่องจากทั้งหมดเป็นเยาวชนอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบแปด ปี
ส่วนตัวของพ่อน่ะถูกแจ้งความกลับนะข้อหาทำร้ายร่างกาย
เขาก็เลยบอกว่าอ้าว แล้วอย่างนี้เขาจะได้รับความเป็นธรรมยังไง
ยังมีการโพสต์โพสต์แผลว่าโดนมาอะไรอย่างนี้ว่าเดี๋ยวก็หาย
อีกคนนึงก็โพสต์ลาก่อนนะเดี๋ยวมาอะไรอย่างนี้
ไม่นานหรอกอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็มาใหม่เดี๋ยวกลับมา
มันไม่ใช่อะมันมันควรจะ
เหมือนไม่สำนึกผิดกันเลยเด็กห้าคนนั้น
ถ้าย้อนกลับไปได้นะผมจะอยากจะเตะให้ให้หลับทั้งห้าคนเลย
ที่ผมกังวลก็คือพอตอนเช้ามาพี่ตำรวจเขาโทรมา
ผมไม่รู้ว่าเขาทำตามหน้าที่หรือเปล่านะครับเขาโทรมาประมาณว่า
ให้เด็กพวกนั้น ปล่อยตัวไปแล้วนะใช่ปล่อยตัวไปแล้ว

เด็กอีกสองคนอะที่ที่ผมที่ผมทำร้ายไปอะตอนนี้ก็ไปตรวจตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลเอ่อ
แล้วก็จะแจ้งความผมผมกลับพี่ตำรวจก็ถามว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดไหม
ผมก็บอกว่าผมจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดครับ
เขาบอกว่าพี่ก็พี่ก็รู้สึกพี่ตำรวจก็พูดว่าพี่ก็รู้สึกว่า
พี่สงสารเด็กห้าคนนั้นเหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณนี้ผมก็เลยไม่ค่อยมั่นใจครับ

ผู้บังคับบัญชาของพนักงานสอบสวนออกมาบอกแล้ว
บอกว่าอย่าไปว่าตำรวจเขาเลยเขาเพิ่งจบใหม่

ยังไงมันต้องยึดกฎหมายเป็นหลักก่อนไงใช่ไหม
ความสงสารเห็นใจมันเป็นเรื่องรองไง
ที่จะไปว่ากันอีกทีนึงอย่างนี้
ทีนี้นักข่าวของเราก็ไปที่เกิดเหตุค่ะ
เป็นร้านขายของในอำเภอเมืองสระบุรี
ตามคำบอกเล่าของพ่อผู้เสียหายนะคะ ครับ
แล้วก็ไปเจอเพื่อนของผู้ก่อเหตุ
เขาบอกว่าเขาอยู่ด้วยเลยในคืนวันเกิดเหตุ
แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ร่วมลงมือข่มขืนด้วย
แล้วเขาก็พาทีมข่าวของเราไปดูจุดต่างเลยนะ
ในร้านที่กลุ่มเพื่อนของเขา
พาเด็กผู้หญิงผู้เสียหายมารุมข่มขืน

เดี๋ยวเราขออนุญาตทำเป็นภาพกราฟิกนะคะคุณผู้ชม
เพื่อนผู้ก่อเหตุเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังแบบนี้ค่ะ
แต่นี่เป็นคำกล่าวอ้างของฝั่งเพื่อนผู้ก่อเหตุนะ
ธันวาคมค่ะช่วงเวลาประมาณตีหนึ่งนะคะ
ตัวเขากับเพื่อน เจ็ดถึงแปด คน
นั่งกันอยู่บริเวณหน้าร้านขายของ
เพื่อนในกลุ่มชวนเด็กผู้หญิงผู้เสียหาย
และเพื่อนผู้หญิงของเธออีกคนนึง
ให้มานั่งเล่นด้วยกันที่ร้าน
ระหว่างนั้นค่ะมีเพื่อนคนหนึ่งของเขานะคะ
ดึงแขนแล้วก็อุ้มเด็กผู้หญิงผู้เสียหายเข้าไปในร้าน
เลย ท่าทีของเด็กผู้หญิงผู้เสียหายก็ไม่เต็มใจนะคะ แต่ อืม
สุดท้ายก็เข้าไปในร้าน ตัวเขาเนี่ยคอยบอกเพื่อนอยู่ว่าอย่า
ไปทำอะไรน้องผู้หญิงเขาเลยเพราะมันไม่ดีแต่ว่าตัวเขาเนี่ย
ออกไปซื้อของข้างนอกเขาเห็นเหตุการณ์แค่นี้ แต่พอเขากลับ อืม
มาก็พบว่าเพื่อนของเขากำลังมีเพศสัมพันธ์กับเด็กผู้หญิง
ผู้เสียหาย แล้วเพื่อนผู้หญิงอีกคนก็ยังนั่งอยู่หน้าร้าน แล้ว
ก็มีเพื่อนผู้ชายอีกคนในกลุ่มก็พูดขึ้นมาในธรรมนองที่ว่า
จะมีอะไรกับเด็กผู้หญิงผู้เสียหายคนนี้ด้วยเหมือนกันเหมือน
จะแบบไปรุมมีเพศสัมพันธ์กับน้องผู้หญิงคนนี้ น้อง รุมโทรม
ผู้หญิงเขาไม่ได้ร้องเอะอะโวยวายหรือร้องขอความช่วยเหลือ
อะไรอันนี้เป็นข้อมูลจากเพื่อนของกลุ่มที่ก่อเหตุนะคะบอก
น้องผู้หญิงไม่ได้ร้อง เพื่อนผู้ก่อเหตุคนนี้เนี่ยก็
บอกกับทีมข่าวของเราว่าหลังเกิดเหตุเวลาประมาณตีสี่เพื่อน
เพื่อนของเขาก็ขับรถกลับไปส่งเด็กผู้หญิงผู้เสียหายที่
บ้าน แล้วก็ไปส่งเพื่อนผู้หญิงที่บ้านเหมือนไม่มีอะไรเกิด
ขึ้นเขาบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่กลุ่มเพื่อนเขาทำอะไร
ลักษณะแบบนี้ปกติไม่มีหรอกปกติก็รวมกลุ่มกันเล่นเกมนัด
กันกินข้าวไม่เคยไปพาผู้หญิงมาทำอะไรแบบนี้นะค่ะเขาบอกแบบเนี้ย
ก่อนผมจะออกไปซื้อของ อืม ก็ยังนั่งอยู่ พอผมออกไปปุ๊บ
ผมกลับเข้ามาผมก็เจอนอนอยู่ด้วยกันแล้ว
นอนอยู่ด้วยกันข้างในนี้ ใช่ ครับผม ตอนที่เจอล่ะ โอ้ผมคงบอกไม่ทันแล้ว
ผมยืนอื้ออย่างนั้น คือลักษณะของน้องที่เข้ามานี่เขา
เข้ามาได้ยังไงฮะ น้องเขาไม่ยอมเข้ามาเพื่อนเลยอุ้มเขา
มา ครับผม อืมแต่ตอนเข้ามาไม่ยอมเขาทำท่าที
บอกได้เตือนเพื่อนไหม เราบอกเขาว่ายังไง เตือนครับผม อย่า
ทำไม่ดี มันไม่ใช่ที่มันไม่ถูกนะครับ
คืนวันนี้เนี่ยมีอยู่แปดเก้าคน ได้ทำทุกคนไหม ไม่

มีใครมีประมาณกี่คนที่ทำวันนั้น ประมาณ
ห้าคนแล้วไม่ร้องขอความช่วยเหลือ
ไม่ได้อะไรเลย ครับผมเฉยๆ
ผู้หญิงก็นั่งเล่นสักพักแล้ว ทีนี้ประมาณตี ตีสี่เพื่อนก็ไปส่งบ้าน
คือทางพ่อของน้องผู้เสียหายเนี่ยยืนยันว่าลูกสาวเนี่ยถูกฉุด
ฉุดเข้าไปเพื่อรุมข่มขืนใช่ไหมคือจะมาด้วยกันอะไรยังไงเนี่ยไม่รู้ล่ะ
แต่เอาเป็นว่าอย่างนี้ที่คุณภูริพัฒน์ไปเจอมาเนี่ยเพื่อนของกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เขาก็บอกบอกว่า อุ้มเข้าไป อุ้มเข้าไปเลย ซึ่งน้องเขาก็ไม่ได้ยินยอม
ต่อให้น้องเขายอมหรือไม่ยอมเขาก็อายุแค่สิบสอง ตามกฎหมายเนี่ยคุณผิดอยู่แล้ว

ใช่ไหมฮะความคืบหน้าของคดีนะครับวันนี้พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหาย
เดินทางไปที่สพเมืองสระบุรีเจ้าของท้องที่เกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับพันธุ์ตำรวจเอกเรืองยศโสภาพลภูมิกับการสพเมืองสระบุรี
ซึ่งทางภูมิกับยืนยันว่าตอนนี้ได้ดำเนินคดีกับผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดแล้ว
กำลังสอบปากคำอยู่นะครับ ผู้ก่อเหตุทั้งหมด ยังเป็นเด็กและเยาวชน
ผู้เสียหายก็เป็นเด็กและเยาวชนเลยต้องมีสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบปากคำทั้งหมดด้วย
ก็อาจทำให้คดีนี้ล่าช้าไปบ้างนี่ท่านภูมิกับบอก
ส่วนกรณีที่ผู้เสียหาย ก็คือคุณพ่อของผู้เสียหายเนี่ยไม่มั่นใจว่า
การทำงานของพนักงานสอบสวนจะให้ความเป็นธรรมหรือไม่
เพราะว่ามีลักษณะเหมือนกับสงสารห้าคนที่ก่อเหตุ
ภูมิกับการสพเมืองสระบุรีบอกว่าไม่อยากให้สังคมย้ำหรือว่าให้น้ำหนักในส่วนนี้มากนัก
เพราะว่าได้ไปตรวจสอบแล้วพบว่าพนักงานสอบสวนคดีนี้เนี่ย
มาปฏิบัติหน้าที่ก็คือเพิ่งเรียนจบก็อาจจะใจอ่อน
แต่ยืนยันว่าไม่มีการที่จะยอมอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอน
เดี๋ยวจะตรวจสอบให้ใครผิดก็ต้องลงโทษ
ขอให้มั่นใจได้ว่าตำรวจจะให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
ทีนี้เมื่อช่วงค่ำเนี่ย มีข่าวว่าตำรวจจะพากลุ่มห้าคนไปทำแผน
โอ้โหเนี่ยค่ะคนก็ไปรอดูกันอะไม่ได้รอดูอย่างเดียวแหละ

ตอนนี้ก็กำลังรอกันอยู่นะไม่รู้ว่าตำรวจจะเปลี่ยนใจหรือเปล่าทำแผนไม่ทำแผนเนี่ย
นี่ทางผู้สื่อข่าวที่สระบุรีเขาส่งภาพมาให้ดู

ค่ะเผื่อมีเหตุฉุกเฉิน

ชาวบ้านแถวนั้นก็คงจะรู้ดีอะ
เห็นหน้าห้าคนนี้คงรู้ว่า ใครเป็นใครอะเน
ว่าปกติแล้วจับกลุ่มกันเล่นเกมกินข้าวหรือเปล่า